ไปดูความพร้อมของเพชรดำกันหน่อยนะครับในการป้องกันแชมป์ศึกคิกบ็อกซิ่ง

ก็มีการประชุมนะครับแจ้งกติกาแล้วก็ช่างน้ำหนักอย่างเป็นทางการด้วยครับ

นักชกชาวดัชโมร็อกโคเพชรดำบอกว่า

มั่นใจว่าจะชนะในไฟล์นี้แต่จะไม่ประมาท
จากว่าคู่แข่งมีประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งที่สูงกว่า

สโมกิ้งโจครับโจนัทธวุฒิ
พบกับยอดนักคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกนักขนาดนี้

ซึ่งตัวเองจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ

โจแพ้มาแต่ว่าตอนนั้นมาแล้วไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ
มีโอกาสพักผ่อนน้อยครั้งนี้ก็หวังจะแก้มือเลยครับ
ส่วนอีกคู่สแตมแฟร์เทคครับจะลงแข่งขันวันแชมเป็นชิปนะครับ
อะตอมเวทเจอกับอาชาโรก้าจากอินเดีย

คู่แข่งในหมัดหนักแต่เธอเตรียมวิธีในการรับมือมาแล้ว
ก็จะชวนเล่นเกมนอนนะครับสู้แล้วก็ใช้ศอกเป็นอาวุธทีเด็ดครับ
เน้นย้ำนะครับ สิบหก สิงหาคมนี้ติดตามกันได้วันศุกร์นะครับ
ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
แล้วก็อีกสองช่องทางมีการถ่ายทอดนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
สำหรับวอเล็กบอลหญิงนะครับก็การถ่ายทอดสดนะครับ
ฝากไว้เลย สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้

เชียร์ทีมวอเล็กบอลสาวไทยทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ